กลับเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมพันตุเอกทวีสอดส่อง
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชาติ
ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานที่เคารพครับ
ผมต้องขอขอบคุณ ผู้แทน ผู้เชิญชวนเสนอ
ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยคุณนำโดยคุณผลิต
วัชรศิลป์ เป็นอย่างยิ่ง ที่ ได้นำเสนอ แก้ไขรัฐธรรมนูญที่ผมเห็นว่า
โดยรวมทั้งหมดนั้น สามารถที่จะปะผุ รัฐธรรมนูญปี สองพัน
ได้ในระดับที่ ในระดับเบื้องต้นเพื่อจะทำให้บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตย
แต่อย่างไรก็ตามครับ เนื่องจากรัฐธรรมนูญฉบับนี้
เป็นรัฐธรรมนูลที่เกิดจากการรัฐประหารโดยผู้ฉีกรัฐธรรมนูญเป็นคนร่างรัฐธรรมนูญ
จึงทำให้รัฐธรรมนูลทั้งหมดเนี่ยมีการด้อยเรื่องสิทธิเสรีภาพ
และเราจำเป็นที่จะต้องมีรัฐมนูลฉบับประชาชน
เชื่อว่าการมีรัฐมนูลฉบับประชาชนในข้างหน้า
จะสามารถที่จะทำให้รัฐมนูลเป็นรัฐมนูลของประชาชนอย่างแท้จริง

ผมเองก่อนที่จะไปอภิปรายสนับสนุนในบางหัวข้อที่เสนอมาเนี่ย
ผมอยากจะฉายภาพนิดหนึ่งว่า
การมีรัฐมนูลเพื่อให้สังคมเป็นประชาธิปไตย
ผมเอง พยายามศึกษาและวิเคราะห์มา
เรามีรัฐมนูลมา ยี่สิบ กว่าปี แต่ ยี่สิบ ฉบับ
เรามีรัฐมนูลยี่สิบฉบับแต่สังคมยังไม่เป็นประชาธิปไตย

แต่เราไม่ได้ประชาธิปไตย
แล้วที่สำคัญก็คือในรัฐมนูลทั้ง ยี่สิบ ฉบับ
ถือว่าเป็นรัฐมนูลที่ว่าแย่ที่สุด
เหตุที่แย่ที่สุดเพราะผมเองก็เป็นคณะกรรมการศึกษาการแก้รัฐธรรมนูญ
ฉบับนี้หลายคณะ รวมถึง สมาชิก รัฐสภาแห่งนี้
เราก็มีความเห็นร่วมกันว่าต้องแก้

การมีรัฐมนูล กับการสังคมเป็นประชาธิปไตยนั้น
แม้จะเป็นคนละเรื่องเดียวกันแต่ก็มีความสำคัญ
เหตุที่ผมเรียนเช่นนี้เพราะ รัฐมนูลที่เป็นลายลักษณ์อักษร
ที่เกิดขึ้นเก่าแก่ที่สุดก็ของสหรัฐอเมริกา สองพัน สองร้อยสามสิบสอง ปี
รัฐธรรมนูลเนเธอร์แลนด์สองร้อยปีเศษนะของเยอรมันก็เจ็ดสิบกว่าปี
ประเทศสาธารณชนชนจีนซึ่งไม่ใช่ปกครองในระบอบประชาธิปไตย
ก็แก้รัฐธรรมนูญมาห้าครั้ง แล้วก็ครั้งสุดท้ายเนี่ยก็เป็นเวลาประมาณสี่สิบปีแล้ว
อันนี้เป็นข้อมูลจากสถาบันพระปกเกล้าที่เพิ่งเผยแพร่หนังสือที่ส่งไปตามบ้าน
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร วันนี้ที่ผมคิดว่า
ภาคประชาชน เด็กเยาวชน แล้วก็นิสิตนักศึกษาแล้วก็ทุกคนประชาชนเนี่ย
ได้ นำรัฐสภาแห่งนี้มาแก้รัฐธรรมนูญทั้งนี้เพราะว่า ในอดีตที่ผ่านมา
ผมอยากจะหยิบยกเพื่อให้เห็นรากเง่าของปัญหาความเป็นประชาธิปไตย
เราจะมีเหตุการณ์ที่สำคัญที่เราเรียกว่า สิบสี่ ตุลาคม

นักเรียนนิสิตนักศึกษาและประชาชนเรียกว่าประมาณสักห้าแสนคน
ที่ออกมาเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยให้กลับสู่ประเทศไทย
แล้วข้อมูลที่ธรรมศาสตร์ก็พบว่ามีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนั้น
คนบาดเจ็บแปดร้อยเจ็ดสิบห้าคน
ท่านประธานครับ วีรชนพิพลีชีพนั้น
สิ่งที่เขาได้มาคือได้รัฐมนูลปี
ซึ่งในรัฐธรรมนูลปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สิ่งสำคัญที่เขาได้มา
เป็นมรดกล้ำค่าก็คือว่า จะมีอยู่ในมาตราหนึ่งคือว่า
ได้เขียนห้ามมิให้มีการนิรโทษกรรมแก่ผู้ล้มล้างรัฐธรรมนูญ
และสถาบันพระมหากษัตริย์
อันนี้คือ เราไม่ต้องการให้ผู้กระทำผิดลอยนวล
ไม่ต้องการให้ผู้ฉีกรัฐมนูลยังลอยนวลอยู่
และที่สำคัญอย่างยิ่งในรัฐมนูลปี สองพันห้าร้อย
ได้วางหลักสำคัญคือเป็นวางหลักคนเท่ากับคน
คือหลักสิทธิเสรีภาพความเสมอภาค ในหลายเรื่อง
ที่ถือว่าเป็นประชาธิปไตยที่สุด แต่น่าเสียดาย
รัฐมนูลฉบับนี้ใช้ได้เพียงแค่สองปี
ก็เกิด มีเหตุการณ์ปีหนึ่งเก้าที่เรียกว่ามีการล้อมปราบ
นักเรียนนิสิตนักศึกษาประชาชน ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
โดยระบุว่ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์กลายเป็นทุ่งสังหาร
เนื่องจากว่าเป็นที่อยู่ของคอมมิวนิสต์ เป็นที่อยู่ของ ยวน
และที่สำคัญมีอุโมง จนจึงมีการล้อมปราบ
อันนี้ทำให้เห็นว่า นับแต่วันนั้นจนวันนี้
สิ่งที่เราพบว่าเป็นรากเง่าของปัญหา
ก็คือการปฏิวัติ รัฐประหารปีวันที่เก้าพฤศจิกายน สองพันห้า
ที่ท่านดูตัวบุคคลที่ทำการรัฐประหาร
ไม่ว่าจะเป็นจอมพลแปลกพิบูลสงคราม
ท่านก็มาเป็นนายกถึงสิบเอ็ดปี
จอมพลสฤษดิ์ธรารัตน์มาเป็นนายกอีก เจ็ดปี เจ็ดปี
แล้วก็จอมพลถนอมกิติตยรมาเป็นนายกอีกแปดปี
รวมยี่สิบกว่าปีอันนี้คืออะไรไหมครับ
คือรากเง่าของปัญหา ก็คือ การลอยนวลผู้กระทำผิด
คือกองทัพได้เข้ามายึดอำนาจ
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมจึงเห็นด้วย
กับผู้เสนอ ในมาตรา ในมาตรา หนึ่งร้อยสิบสองนะฮะที่ให้มี คณะกรรมการ ตรวจสอบ กองทัพขึ้นมา
เพราะอะไรไหมครับเพราะกองทัพถือว่าเป็นศูนยากาศ
ท่านประธานที่เคารพผมอยากจะกลับเรียนว่า
วันนี้เฉพาะแค่งบประมาณของกองทัพ
ในผมเป็นกรรมการ พิจารณางบประมาณเนี่ย
เช่นงบบุคลากรเนี่ยเขาของบไว้ประมาณ ห้าหมื่น กว่าล้านกองทัพบก
งบทั้งหมดเนี่ยประมาณไม่ถึงแสนล้าน
แต่ปรากฏว่าเวลาสตงไปตรวจเงินของงบประมาณ
มีงบประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้าน
และที่สำคัญบางครั้งโดยเฉพาะกรมน ในปีหกหนึ่งหก

เอางบไปใช้เป็นค่าและใช้จ่ายอื่น
พอไปสตงไปตรวจพบว่ามีเงินประมาณ หกพัน ล้าน
พันกว่าล้านและปีสุดท้ายนี้ ห้าพันแปดร้อย ล้าน
เป็นเงินงบราชการรับ และงบเรื่องความมั่นคง

อันนี้คือเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่า
เราจำเป็นต้องตรวจสอบกองทัพ
เพราะว่าในภาวะวิกฤตโควิดนี้
ประชาชนเนี่ยคือนักรบ ที่จะต้องประจนกับ กองทัพของโควิดที่ต้องเจ็บ
แต่กองทัพเนี่ยกลับใช้งบประมาณมากมาย
ผมเองผมอยากต้องการให้กองทัพเป็นทหารอาชีพ
เพื่อมาทำหน้าที่ปกครองป้องกันประเทศ
ดังนั้นในข้อเสนอของกรรมาธิการ
จึงเห็นว่ามีในมาตราหนึ่งร้อย
ที่ให้มี คณะ กรรมการตรวจสอบเรื่องงบประมาณของกองทัพ

นอกจากนั้นสิ่งที่ในการศึกษาการแก้รัฐธรรมนูญ
ที่คณะได้เสนอมาเนี่ย
ผมเชื่อว่าคณะกรรมการทั้งหมดเนี่ยมีความเห็นด้วย
แม้แต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสารรัฐมนูลเนี่ย
ที่ให้อำนาจมากโดยเฉพาะ การยุบพรรคการเมือง
และการตัดสิทธิ์สมาชิกที่เป็นหัวหน้าพักและผู้บริหาร
ทั้งที่รัฐมนูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยไม่ได้เขียนไว้เลย
ไม่ได้เขียนให้อำนาจสารรัฐมนูลไว้เลย
ผิดกับรัฐธรรมนูลปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยยังเขียนให้สามารถยุบพรรคได้
และสามารถให้ตัดสิทธิ์ สมาชิกได้
แต่ว่า รัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ยที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะต้องปฏิบัติรัฐธรรมนูญ
ก็ไปออกกฎหมายพักการเมือง
ที่ให้ สามารถตัดสิทธิ์ทางสมาชิก ที่ถูก ยุบพรรคแล้วก็ตัดสิทธิ์ได้
ลักษณะเช่นนี้เป็นการขยายอำนาจ
ผมจึงเห็นด้วยว่าความจริง ให้ดูแค่กฎหมายขัดกัน

ผมคิดว่าสารรัฐมนูลไม่ควรจะอยู่เหนือรัฐมนูล
สารรัฐธรรมนูลไม่ควรเป็น ตัวรัฐธรรมนูญซะเอง
สารรัฐมนูลจะต้องไม่ขัดฝาง การกระบวนการประชาธิปไตย
และที่จริงแล้วในอดีตที่ผ่านมา

คนที่จะตีความรัฐมนูลต้องเป็นรัฐสภา

จะรู้เจตนารมณ์ของกฎหมายดี
ผมเองอยากจะพูดเรื่องยุทธศาสตร์ชาติ
และแผนปฏิรูปประเทศสักเล็กน้อย
ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งที่จะควรยกเลิก
ซึ่งในคณะกรรมการศึกษาการแก้รัฐธรรมนูญ
ทุกคนก็เห็นในประเด็นนี้เหมือนกันหมด
เพราะว่ายิ่งมีแผนยุทธศาสตร์ชาติ
แล้วก็การปฏิรูปประเทศเนี่ยยิ่งทำให้คนมีความยากจน

และโดยเฉพาะอย่างยิ่งใช้ ยุทธศาสตร์ชาติและแผนปฏิรูปประเทศ
ทำให้ประชาชนมีความยากร้ายยิ่งขึ้น
เราดูได้จาก ภาพของความยากจนยิ่งมากขึ้น
การทุจริตคอรัปชั่นยิ่งมากขึ้นครับ
ผมจึงขอสนับสนุนร่างรัฐมนูล
และขอเรียกร้องว่า ควรที่จะรับไว้พิจารณาในวาระหนึ่ง
และเป็นสิ่งที่จะทำให้บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นครับ